เกือบจะถูกข่มขืนแล้วมีคนร้ายคุณ
งัดหน้าต่างเข้ามาจนถึงห้องนอนของเธอ

เอามือสัมผัสใบหน้าของผู้หญิงคนนี้

ผู้หญิงคนนี้ตั้งสติและใช้อุบายอะไร

คุณผู้ชมติดตามข่าวนี้ให้ดีนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลาตีหนึ่งครึ่งนะครับ

ได้รับแจ้งเหตุนะครับว่ามีผู้บุกรุกเคหสถานยามวิการ
หวังจะล่วงละเมิดทางเพศกับหญิงสาว
ตำรวจก็เดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ซึ่งเป็นห้องแถวแบ่งให้เช่าอยู่ในพื้นที่หมู่ห้า

ตรงข้ามกับสนามกีฬาเทศบาลเมืองบ้านฉางจังหวัดระยอง

คือนางสาวนิยมแสงดาวอายุสี่สิบเก้าปี
ยืนรอให้การกับร้อยเวรด้วยอาการตกใจ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่เธอกำลังนอนหลับสนิท
เธอก็ทำท่าให้ดูนอนอยู่บนเตียงนี่แหละครับ
แล้วก็รู้สึกนะว่ามีอะไรมาสัมผัสที่ใบหน้าเธอ

ก็พบว่ามีผู้ชายสวมกางเกงขาสั้นสีน้ำเงิน
เอาผ้าโพกหัวคร่อมตัวเธออยู่
พยายามต่อสู้สุดแรงเกิด
ทีนี้ตั้งสติได้ทำไงรู้ไหมคุณ
พยายามชวนผู้ชายคนนั้นบอกไปเราออกไปข้างนอกกันเถอะ

ถ้ากลัวว่าอยู่ข้างในเธอจะถูกฆ่านะครับ
แล้วตอนนั้นเธอถูกบีบคออยู่
เธอกลัวเหลือเกินว่าผู้ชายคนนี้จะฆ่าเธอ
เธอก็เลยออกอุบายบอกว่าไปเดี๋ยวเราขี่มอเตอร์ไซค์
ออกไปคุยข้างนอกกันนะเพราะว่ากลัวข้างห้องจะได้ยิน

แล้วก็เอามือซ่อนอยู่ข้างหลัง
ไปคว้ากันไกลที่อยู่ตรงโต๊ะหัวเตียง
คุณคิดดูตอนนั้นเธอมีสติขนาดไหน

ขู่คนร้ายขู่ว่ายังไงรู้ไหมคุณ

โดยเอากันไกลมาจ่อคอของเธอเอง

ถ้าเข้ามาฉันจะฆ่าตัวตาย

แล้วก็อ้อมเตียงจนมาถึงประตูตรงนี้ฮะ
พอมาถึงประตูรีบเปิดประตูชั้นหนึ่งออก
แล้วก็ตะโกนเรียกให้ชาวบ้านเขาเข้ามาช่วย

มันเลยออกจากบ้านไปอีกประตูหนึ่ง

เพราะถ้าเกิดตายเนี่ยคือเป็นเรื่องเป็นราวแน่เลย

ถ้าเป็นเรามีอาวุธอยู่ในมือแล้ว
มีกันไกลอยู่ในมือแล้วเราจะขู่คนร้ายว่าไง

แต่นี่เธอบอกอย่าเข้ามานะเดี๋ยวฉันจะฆ่าตัวตาย
ถ้าฉันตายแกก็มีความผิดเหมือนกัน

ฟังเสียงพี่นิยมเขาเล่าให้ฟังนะฮะ
อย่าทำอะไรกูนั่งอย่างนี้แบบพี่อย่าทำอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลย ดึงกุญแจบอกร้องช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอย่างเงี้ย มัน ค่ะ มันก็ อ๋อตอนนั้น จะป้องกันตัวเอง
กระชากจังไกได้พี่ก็กลัวมันจะแทงพี่ใช่ไหมมันก็วิ่งวิ่งพี่ก็เปิดประตูพอมันเห็นพี่เปิดประตูได้ที่สองใช่ไหมอีกล็อกนึงพี่ก็ล็อกออกไปตะโกนคนเขาช่วยด้วย
ทีนี้ตำรวจก็ต้องสอบถามพี่นิยมนะครับ

มันปิดหน้ามาแบบนี้แต่พี่เขาจำได้
เพราะว่ารูปภัณฑ์สันธารคือผอมตัวเกร็งนะครับ
ทีนี้ตำรวจก็ติดตามไปตรงนี้ฮะ
เข้าไปตรงซอกตรงนี้นะฮะไปพบผู้ชายคนนี้คุณ

ยกมือเมื่อกี้ออกมาหน่อยออกมาพูดกันหน่อย
ทีดีอายุสามสิบหกปีซึ่งร่างกายก็ผอมเกร็ง
ตามที่พี่ผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังเลย
มาตรงนี้หน่อยให้ผู้เสียหายชี้ตัว
คุณตอนแรกผู้เสียหายจำได้เลยบอกว่าใช่คนนี้แหละ
มีคนหน้าคล้ายผมหรือเปล่ามีเยอะเลย
ตำรวจพูดแบบนี้เลยครับอย่าโกหก

ที่สพบ้านฉางอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดช่วงเวลาเกิดเหตุ
แล้วก็ตรวจลายนิ้วมือแฝงด้วยเพราะนายเอยังปฏิเสธอยู่
บอกว่าเขาออกไปนอกบ้านเพิ่งจะเข้ามาถึงบ้านนี้เอง